คือทุกวันนี้เนี่ยช่องทางอินเตอร์เน็ตช่องทางโซเชียลเนี่ย
มันเป็นเหมือนอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้แสดงความคิดเห็น
จะได้ทำหลายอย่างแสดงออก
ล่าสุดค่ะโซเชียลเขาแห่แชร์ภาพนะคะ
เป็นพ่อคนนึงโพสต์ข้อความมาไว้ล่ะ

บอกว่าเอาน้ำใบกระท่อมให้ลูกกินใส่ขวดนมเนี่ย

เขาก็บอกว่าพอลงท้ายเขาก็บอกว่า

เพราะว่าตำรวจรวบตัวพ่อรายนี้ไปแล้ว

เลยนะขำไม่ออกจริงเนี่ยเห็นไหมคะ

เขาบอกว่าเป็นภาพที่พ่อเอาน้ำใบกระท่อมใส่ขวดนมให้ลูกกิน
ระบุข้อความเขียนเอาไว้บอกว่า
ถ้าสักวันพวกคุณมีลูกแบบผม

ถ้าเป็นคุณจะให้ลูกเลือกสิ่งไหน
แล้วก็บอกด้วยว่าลูกร้องอยากกินน้ำ
ก็เลยเอาน้ำใบกระท่อมให้ลูกลอง
แล้วก็ชี้ว่าน้ำใบกระท่อมเนี่ย

แชร์ให้โลกรู้ว่าอันไหนดีไม่ดี
แค่โพสต์เล่นแชร์รัว

สีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ด้วยแล้วก็

พอภาพนี้นะคุณอรัชพรมันแชร์ไป

เขาไปหาเฟซบุ๊กของพ่อคนนี้

มันเคยมีรูปคุณพ่อที่เขาถ่ายรูป

แล้วเป็นเชื่อได้ว่าเป็นน้ำกระท่อมแช่อยู่

เป็นตู้เย็นของคนอื่นคือเอาภาพมาจากโลกโซเชียล

มันมีความเชื่อมโยงไงในเรื่องนี้
มาบอกว่าเป็นน้ำชามันก็เอ๊ะยังไงอยู่นะ

รัวๆตามต้องการของเขานะคะชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
ยับเลยค่ะว่าโอ้โหไม่เหมาะสมเลยนะเลี้ยงลูกแบบนี้ได้ยังไง
ให้เด็กกินน้ำท่อมแบบนี้ไม่ได้มันมีสารเสพติดไมทราไจนีน
ฤทธิ์ของสารเสพติดตัวนี้ก็คือจะไปกดประสาทส่วนกลาง
คือตอนแรกเนี่ยดื่มไปประมาณสักสิบนาทีลูกอาจจะดูร่าเริงสดใส
เหมือนจะดีแต่ถ้าดื่มไปเรื่อยเนี่ยจะทำให้ปากแห้ง
ฉี่บ่อยเบื่ออาหารท้องผูกอุจจาระแข็งเป็นก้อน
นอนไม่หลับถ้าเสพเยอะเป็นระยะเวลานานก็จะมึนงงคลื่นไส้
ก็คืออาการเมาน้ำท่อมเนี่ยนะคะ
และต่อมาผิวจะเริ่มคล้ำเริ่มเห็นภาพหลอน
คิดว่าคนจะมาทำร้ายพูดไม่รู้เรื่อง
อาการก็ใกล้กับจะเสียสติอยู่เลยนะ
มันจะมีความประสาทหล่อนิดนึง
อันนี้ที่หมอแหลปแพนด้าเขาบอก หมอแหลปแพนด้าบอก

เขามาโพสต์นะโพสต์ชี้แจงเรื่องนี้
พ่อคนนี้บอกว่าผมแค่เอามาเปรียบเทียบครับ

ผมยังลงที่ผมเขียนไว้เลยว่าผมโพสต์เล่น
แล้วผมเลี้ยงลูกมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
ผมไม่เจตนาให้เขากินผมไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
เพราะเขาบอกว่าไอ้สีน้ำตาลที่เห็นเนี่ย
มันก็คือชาลิปตันเขาว่าอย่างนี้
ตัวคุณพ่อที่เป็นคนโพสต์เรื่องนะคะ

เป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่ได้ให้กิน อยากจะหยอกเล่นเฉย ภาพตู้เย็นภาพตู้เย็น เออนี่ภาพตู้
ไปขุดย้อนมาก็คือบอกว่าอยากมีแบบนี้จังเลยครับ
แชร์ไปให้โลกมันรู้ว่าเรากินไม่เสียงานแล้วก็ไม่เสียใจ
คือเนี่ยเขาดูมีแรงปรารถนา ที่ค่อนข้างจะแบบว่ารุนแรงเกี่ยวกับเรื่องของใบกระท่อม
เรื่องของน้ำกระท่อมคือดูสนใจอะนะ
ทีนี้ตัวพ่อเนี่ยก็บอกว่าอยากมาสำที่บ้านก็มา

ไปถึงอ้าวติดต่อไม่ได้ถึงบ้านแล้วหาไม่เจอ
รู้อีกทีคือตำรวจรวบตัวไปแล้วค่ะ
ตำรวจสอนอนหนองจอกเป็นคนมารวบตัวนะคะ
โดยพันธ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานสามเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า

ก็สั่งการทันทีเลยให้พันธ์ตำรวจเอกศักยะแสงวัน
ผู้กำกับการสอนอนหนองจอกไปตรวจสอบ

หนึ่งคือถ้ามันเป็นน้ำกระท่อมจริง
มันผิดกฎหมายแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันคือสารเสพติด
แล้วเอาไปเลี้ยงลูกแบบนี้มันก็ไม่ได้

แต่ถ้าเป็นจริงอย่างที่พ่อชี้แจงก็คือว่า
โพสต์เล่นมันเป็นชาลิปตันมันไม่จริง
ก็โดนอยู่ดีนะคะในความผิดพรบคอมพิวเตอร์
นำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ถึงแม้จะเป็นการโพสต์เล่นก็ตาม
จะบอกว่าหลายครั้งแล้วที่หลายคนออกมาโพสต์
ต้องการแสดงตัวตนต้องการแสดงความคิดเห็น
ต้องการเหมือนกับว่าอวดความเก๋าความเจ๋ง